ส่วนช่วงนี้มาดูเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยกันเลย
เดี๋ยวผมพาไปที่นี่เลยครับพยาว
ไปดูสองสีลูกพี่ลูกน้องที่เป็นคนดีสีพยาว
โอ้โหสองคนนี้นะครับเขาพากันจูงมือเก็บขยะ
ช่วยทำความสะอาดบ้านเมืองในจังหวัดพยาว

ถือกล่องนี่ไม่ได้ไปวิ่งกับพี่ตูนแบบเก้าคนละเก้านะ

นี่เขาก้าวสาวเก้าเก้าเก้ามาเพื่อเก็บขยะครับ

เด็กน้อยทั้งสองคนนี้นะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ไปรู้จักคนแรกก่อนคนพี่นั่นก็คือเด็กชายนนชนัทหวังสันติธรรมหรือว่าน้องอาเล้งวัยแปดขวบเป็นนักเรียนชั้นป สามของโรง
เรียนบุญสิทธวิทยาและอีกคนก็เป็นเด็กหญิงนิชนันทินาหรือว่าน้องมิ้ง
วัยเจ็ดขวบนะครับเป็นนักเรียนชั้นปหนึ่งโรงเรียนอนุบาลเมืองพยาว
บ้านโทกวากทั้งคู่นะเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
เขาใช้เวลาว่างครับในช่วงปิดเทอม
พากันเดินเก็บขยะบนฟุตบาทนะครับ
เก็บมันทุกซอกทุกมุมมีที่คงที่คีบด้วย
มือนี่ก็ใส่ถุงมือด้วยเป็นยังไง
รักษาความสะอาดนะ จะเก็บ ขยะบางทีมันก็สกปรกเหมือนกันแต่เขามีอุปกรณ์ที่เพียบพร้อมแหละครับ ดี มากค่ะ
เขาบอกว่าเดินบนถนนสายในตลาดตัวเมืองด้วยนะ
แล้วก็เก็บขยะเนี่ยมาได้สองวันแล้วตั้งใจทำความดีแบบนี้นะครับ
แล้วก็กะว่าจะทำมาทุกวันเลยที่มีเวลานะครับ
แล้วก็เชิญชวนให้ทุกคนร่วมกันเก็บขยะ
เพื่อความสะอาดสวยงามของบ้านเมืองอีกด้วยครับ
ขอร้องไม่ให้พวกเขาทิ้งขยะเรี่ยราดบนถนนหรือว่าบนฟุตบาท

คนมาทิ้งขยะบนบ้านเราเราก็จะรู้สึกยังไง
ความคิดของน้องสองคนนี้นี่น่าชื่นชมนะ
บ้านใครใครก็รักบ้านใครใครก็ห่วง
เป็นไงล่ะก็ทิ้งขยะตามที่ต่างเอาง่ายทิ้งบนถนน

ต้องนี่เป็นการปลูกจิตสำนึกของเด็กตั้งแต่ตัวน้อยแบบนี้
ให้เขารู้จักรักบ้านรักความสะอาดดีมากเลยนะ

แน่นอนเพราะว่าคุณแม่ของน้องเขานะครับของน้องผู้ชาย
เขาก็บอกว่าตั้งใจจะฝึกให้น้องทำความดีแบบนี้
เพื่อเป็นการสร้างความรับผิดชอบต่อสังคม
และที่สำคัญเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ไม่ต้องไปเล่นกงเล่นเกมเด็กบางคนอายุเท่านี้
ติดแท็บเล็ตอะโอ้โหติดแบบติดงอมแงมตานี่แทบจะจ้องอยู่อย่างนี้เลย
นี่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับออกไปทำความดีช่วยเหลือสังคมแบบนี้
น่าชื่นชม สุดยอดเลย
นี่เป็นตัวอย่างของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่น่าเอาเป็นแบบอย่างมากเลยนะคะ